คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้น่าสลดมากค่ะ
มีคุณยายวัย ห้าสิบสี่ ปีนะคะพาหลานสาวอายุ สิบสาม
ไปแจ้งความที่สพชัยพฤกษ์ที่นนทบุรี
บอกว่าหลานสาวถูกรุ่นพี่นักเรียนชายชั้นม หนึ่ง
โรงเรียนเดียวกันข่มขืนในห้องเรียนเลยนะคะ
แล้วที่มันน่าเศร้ามากคุณยายบอกว่า
ทำไมมันมาเกิดเหตุการณ์ซ้ำกันแบบนี้
ลูกสาวของคุณยายซึ่งก็คือแม่แท้ของน้องผู้เสียหาย ครับ

แล้วคลอดลูกออกมาก็คือน้องที่มาถูกข่มขืนเนี่ยค่ะ
มันเลยกลายเป็นเหตุการณ์ซ้ำแบบนี้คุณยายบอกว่าโอ้โห
ทำไมมันต้องเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดแบบนี้กับครอบครัวด้วย
เนี่ยค่ะคุณยายก็เลยพาหลานไปแจ้งความนะคะ
ยืนยันว่าจะเอาผิดกับรุ่นพี่นักเรียนชายชั้นม.

คุณยายบอกว่าหลานสาววัยสิบสามเนี่ย
ถูกลากเข้าไปในห้องเรียนแล้วก็ข่มขืน
ช่วงเวลาโรงเรียนเลิกอะค่ะประมาณสัก สามสี่ โมงเย็น
คุณยายก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นเวรกรรมอะไร
ทำไมเหตุการณ์มันมาซ้ำซ้อนแบบนี้นะคะ
ลูกสาวของยายที่เป็นแม่ของหลาน
ก็ถูกข่มขืนจนท้องแล้วก็คลอดหลานคนนี้ออกมา
ยายก็เลี้ยงหลานมาตลอดพอเลี้ยงมาจนโต
หลานยังมาโดนข่มขืนเหมือนแม่แท้อีกเนี่ยค่ะ
ตัวหลานสาวที่เป็นผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
วันเกิดเหตุเป็นเวลาเลิกเรียนก็คือช่วงเย็นนะคะ
ตัวเองอยู่ชั้นห้าของอาคารเรียน
ทุกคนกำลังทยอยออกจากชั้นเรียน
แต่เด็กชายผู้ก่อเหตุคนนี้บอกว่า
ให้รออยู่ในห้องเรียนก่อนเดี๋ยวจะพาเดินไปดูห้องวงโยธวาทิต

น้องผู้เสียหายบอกว่าไม่รอดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวรถประจำทางจะหมดรอบวิ่ง
แต่ก็กลัวว่าเด็กผู้ชายคนนี้จะไม่พอใจก็เลยไม่กล้า
ก็รอก็รอพอรออยู่สักพักนึง

เด็กผู้ชายคนนี้ก็ใช้กำลังปลุกปล้ำเลย
ถอดกางเกงออกและข่มขืนจนสำเร็จความไคร่หนึ่งครั้ง
เด็กผู้หญิงผู้เสียหายก็เลยโทรศัพท์บอกคุณยาย
ให้มารับที่โรงเรียนน้องบอกว่าคิดอยู่นานนะคะ
ว่าจะบอกคุณยายดีไหมจะบอกหรือไม่บอกดี
แต่สุดท้ายน้องเขาบอกว่าตัดสินใจบอกดีกว่า

ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
พร้อมเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ก็ไปพบกับคุณยายและหลานสาวก็คือเด็กผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
ไปถึงบ้านพักเลยแถวบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
ก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
หลังจากพูดคุยกันไปแล้วก็เรื่องนี้เป็นข่าวออกมา
คุณยายบอกว่าคู่กรณีก็คือเด็กผู้ชายชั้นมหนึ่งโรงเรียนเดียวกันเนี่ย

ขอเจรจาอยากจะให้ถอนแจ้งความ
บอกว่าถอนแจ้งความเถอะไม่เอาเรื่องเอาราวได้ไหม
แล้วก็เสนอว่างั้นให้เด็กทั้งคู่
ผูกข้อไม้ข้อมือกันแต่งงานกันไปเลยดีไหม
แล้วให้เด็กผู้หญิงย้ายไปอยู่บ้านเด็กผู้ชาย
เป็นข้อเสนอแบบนี้จากฝ่ายของเด็กผู้ชายอะค่ะ
คุณยายบอกว่าไม่เอาสิไม่ยอมอะ
วิธีแบบนี้มันไม่ได้เป็นวิธีการแก้ปัญหาระยะยาว

เด็กสองคนก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยังไงทั้งคู่ยังเด็กมาก
แล้วถ้าเกิดผิดพลาดมีลูกมีเต้าขึ้นมา

คือก่อนหน้านี้ทางฝ่ายคู่กรณี
ทักไลน์มาหาหลานสาวของคุณยายนะคะแล้วก็มาบอกว่า

เรื่องที่เกิดขึ้นก็ให้แล้วกันไป
คุณยายบอกว่ามาพูดว่าแล้วกันไปมันไม่ได้

คุณยายบอกว่าถ้ามันเกิดแบบพลาด
หลานสาวของคุณยายเกิดตั้งท้องมีลูกออกมาอีก
แล้วแบบนี้มันก็เกิดเป็นปัญหาสังคมไม่จบนะคะ
ก็เด็กยังไม่พร้อมก็ต้องเสียอนาคตการเรียนด้วย
เรื่องนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนสภาพจิตใจของหลานสาวตอนนี้
ทางครอบครัวพูดคุยให้กำลังใจ
สภาพจิตใจก็ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ
เขาพูดกับเด็ก ว่า ก็จะผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็เอาไปเลี้ยงให้ อ่า แล้วเป็นคุณคุณยอมไหม ฉันเลี้ยง ของฉันมา อีกไม่กี่ปีมันก็โตแล้วมันก็รู้ภาษาแล้ว อ่า อ่าจะอ่าอ่า ใช่เด็กเราเลี้ยงมาอืม
ครับ ตอนนี้ช่วยช่วยกันให้มันหลุดบ่วงนี้ให้ได้แค่นั้นน่ะ ครับ ซึ่งเรากลัวว่ามาผูกไว้ข้อมือนี่คือจะมีความ

ไม่ได้หรอกคุณเด็กเดี๋ยวมันก็เลิกกันแล้วมันก็จะเอาเหลนมาให้เราเลี้ยงต่อ ใช่ไหมเราเห็นบ้านไหนบ้านนั้นนะผู้ชายมันไม่มีหรอกเป็น

คุณยายบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ไปที่โรงเรียน
แจ้งให้ทางโรงเรียนทราบนะคะว่าจะขอให้หลานสาวหยุดเรียนก่อนในช่วงนี้
กลัวว่าถ้าไปโรงเรียนเดี๋ยวจะถูกเพื่อนมาสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็ส่งผลกระทบทำให้หลานสาวเครียดขึ้นมา
ทางโรงเรียนก็รับเรื่องอนุญาตให้หยุดเรียนไปก่อน
ก็จะไม่มีผลกระทบกับการสอบปลายภาค
ส่วนเรื่องของการดำเนินการของโรงเรียน
ก็ต้องรอให้ทางผู้มนุยการโรงเรียนกลับมาจากการพานักเรียนไปแข่งกีฬาที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วทางโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายให้ไปพูดคุยตกลงกัน
คุณยายบอกว่าเบื้องต้นรู้มาว่าทางโรงเรียน
สั่งพักการเรียนนักเรียนชายที่ก่อเหตุแล้วค่ะ
ยังยังเลยค่ะ ยังไม่ได้ไป ครับครับแล้วทางโรงเรียนว่าไงบ้างครับเราได้ไปขอลาหรือว่าไปแจ้ง จ้าไปขอลาเขาเขาก็บอกว่าให้น้องหยุดได้เลยรอผอมาแล้วค่อยคุยกัน เขาก็สั่งพัก อืม
การเรียนเหมือนกันนะ อืม สั่งพักการเรียนทางด้านนู้นเลยใช่ไหมฮะ แล้วทางทาง ได้

ส่วนเรื่องของคดีความนะคะอย่างที่บอกว่าคุณยายเนี่ยไปแจ้งความ
เอาไว้ที่สพชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะคะ

เรื่องนี้เป็นคดีอาญาที่ไม่สามารถยอมความกันได้
ถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการพูดคุยกัน

ถ้าหากว่าฝ่ายชายยอมจ่ายเงินค่าเสียหายเยียวยาทดแทนอะไรให้เนี่ย
ก็สามารถจ่ายได้เป็นการเยียวยาช่วยเหลือปลอบขวัญ

เรื่องคดีความก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

คุณยายก็ห่วงเรื่องอนาคตการเรียนของหลาน
ใช่คุณยายบอกว่าก็ไม่ได้อยากจะโทษใคร

แต่ก็อยากจะบอกทางครอบครัวของฝ่ายเด็กผู้ชายว่า
ลูกยังไงทำไมให้มาก่อเหตุแบบนี้
คุณยายเองก็มีลูกชายมีหลานชายอย่างนี้

และการจะให้มั่นกันนะ
แล้วก็เรียนไปก่อนถึงเวลาค่อยแต่งเนี่ย

มันไม่ได้เป็นเรื่องของการทำให้ปัญหามันจบ
ใช่ไหมเพราะว่าเด็กหลายคู่ก็มีปัญหา

เมื่อคุณอยู่กันลักษณะแบบนี้แล้ว
ควรจะไปเรียนอีกลักษณะหนึ่งไหม
อยู่โรงเรียนแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่แล้วใช่ไหม